เกิดเมื่อช่วงสายนี้เองค่ะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน
พื้นที่หมู่หกตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยค่ะที่เกิดเหตุบ้านสองชั้นนะคะ
กำลังลุกไหม้ชั้นบนเลยค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยกันฉีดน้ำสกัดไฟ
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ
สอบถามนางรุ่งนภาปรางสิทธิ์อายุสี่สิบเจ็ดปีบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันแปดคน
เป็นครอบครัวใหญ่เลยตัวเองนั้นพักอาศัยอยู่ข้างล่างขณะเกิดเหตุค่ะ
จากนั้นเธอได้ยินเสียงคนในบ้านบอกว่าคัทเอาท์ไฟไหม้
แล้วคือมันระเบิดเลยค่ะได้ยินเสียงระเบิดแล้วเพลิงก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
คนที่อยู่ในบ้านตอนนั้นคือวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดออกมากันนะคะครับ
ล่าสุดทางนายกเทศมนตรีเมืองอยุธยาลงพื้นที่ตรวจสอบ
แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ประสบเหตุนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่ามันไปเกิดบริเวณคัทเอาท์ก่อนนะคะเป็นจุดแรก นะฮะ